คือความจริงวันนี้มีข่าวว่าคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวเพื่อนสนิทของคุณตังโม
เป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือเนี่ยจะไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วย
เรื่องการทำลายหลักฐาน ก็คิดว่าอาจจะได้เจอคุณแม่หรือเปล่า

แต่คุณแม่ไปสพเมืองนทบุรีคุณกติกเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาให้ไปที่นี่นะฮะ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
คนละที่กัน ไปเมื่อ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
มีทนายความไปด้วยกระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นะครับ
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนสองชั่วโมงกว่านี่นะฮะ
ออกมาก็ให้สัมภาษณ์นะครับคุณกติกก็คุยกับผู้สื่อข่าวนะครับค่ะ
ทนายความก็คุยด้วย ทนายความก่อนนะทนายความบอกว่าวันนี้เนี่ย
คุณกติกมารับทราบข้อกล่าวหาในส่วนที่พนักงานสอบสวน
แจ้งข้อหาเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องการทำลายหลักฐานนะ
ซึ่งรายละเอียดจากการตรวจสอบพบว่าเป็นข้อมูลหลักฐานที่มีการ แจ้งข้อหามาเนี่ย
เป็นประเด็นที่ไม่น่ากังวลทนายความบอกนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็คือถูกแจ้งข้อหาเรื่องให้การเท็จนะฮะ
ซึ่งคุณกติกเนี่ยได้รับทราบข้อกล่าวหาตรงนั้นไปแล้วแล้วก็สารภาพตรงนั้นไปแล้ว
แต่อันนี้คือมารับทราบข้อหานะฮะอันนี้มารับทราบข้อหาเรื่องการทำลายหลักฐาน
คุณกระติกบอกว่า ยอมรับว่ามีการลบรูปภาพจริง หลังจากมีข่าวก่อนหน้านี้
เธอยืนยันนะครับวันนี้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่ามีการลบรูปภาพในโทรศัพท์มือถือจริง
แต่เป็นการลบรูปที่มันเป็นรูปที่มันเบลอรูปที่มันใช้ไม่ได้
ซึ่งไม่ได้มีสาระสำคัญกับคดีของแตงโมเพราะว่ารูปที่ใช้เป็นหลักฐานต่างในคดี
ส่งให้ตำรวจหมดแล้ว นักข่าวก็ถามว่าเอาแล้วคุณกติกลบไปกี่รูปอะไรยังไง
คุณกติกบอกจำไม่ได้นะคือรูปที่ลบไปเนี่ยมันเป็นรูปที่ถ่ายทั้งช่วง
ก่อนเกิดเหตุกับหลังเกิดเหตุนะเมื่อถามว่ารูปที่ลบไปเนี่ยมีรูปที่คู่กับคุณแตงโมไหม
หรือว่าเป็นรูปเดี่ยวคุณแตงโมแบบนี้มีไหมเธอบอกว่ามันก็มีทั้งสองแบบนั่นแหละ
เป็นรูปที่ลบแบบที่ถ่ายเล่นแล้วก็ไม่ชัดก็มี ถ่ายแล้วมันเบลอก็มีก็ลบไปก็เท่านั้นเอง
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้นักข่าวก็ถามถึงกรณีที่คุณสันทนะนะ
ได้ออกมาพูดทำนองที่ว่าคุณกติกเนี่ยเหมือนกับเป็นคนจัดหางานเอ็นให้กับคุณแตงโมหรือเปล่า
ในคืนวันเกิดเหตุร่องเรือวันนั้นอะไรประมาณอย่างนั้น
คุณกติกบอกกับนักข่าวนะฮะบอกว่ายอมรับว่าค่อนข้างหงุดหงิด
กับสิ่งที่นายสันทนะเนี่ยกล่าวออกมานะครับ
แล้วขอยืนยันว่าเธอไม่เคยทำอะไรอย่างที่นายสันทนะพูด
ส่วนเจตนาที่ไปลงเรือไปล่องเรือเนี่ยก็คือไปเที่ยวเล่นกันจริง

ทีนี้เราก็ถามว่าถ้าเกิดว่าท่านได้เกิดถ้าได้เจอนายสันทนาเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับเขา
คุณกติกบอกว่าไม่มีอะไรจะคุยเพราะก็ไม่รู้จักกันอยู่แล้ว

หลังจากนี้ไปเนี่ยขอให้เป็นเรื่องของกฎหมายในการจัดการกับทุกคน
ที่กล่าวหาแล้วก็ทำให้เธอเสียหาย
นักข่าวก็ยังถามต่อนะครับ
บอกว่าเอ๊ะคุณกติกรู้จักกับคุณสันทนะหรือว่าสสเต้ไหม

แต่สิ่งที่ทั้งสองคนทำเนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยเสียหาย
แล้วขอให้เกิดกับเธอแค่คนเดียวก็พอ
ไม่อยากให้ไปทำหรือว่าไปกล่าวหาใครแบบนี้อีก
ที่สสเต้มงคลกิจบอกว่า
ภาพที่ถ่ายคู่กับแตงโมที่สะพานพระรามแปดเมื่อวาน
ที่เขาแถลงกันที่บอกความจริงแล้วเนี่ย

แล้วตรงเนี้ยโอ้โหเป็นการอะไรนะ
ไม่ใช่ว่าไปถ่ายแล้วแก้เวลาเท่านั้นนะ
คือทำมาใหม่เลยให้เหมือนกับว่ามีการล่องเรือมีความสุขกันอยู่

คุณกติกบอกโอ้โหเรื่องนี้มันไร้สาระมาก
ยืนยันว่าไม่มีการตัดต่ออะไรเลยเพราะเธอทำไม่เป็น
แล้วมันก็เป็นเรื่องเสียเวลามากด้วยที่จะต้องมานั่งฟังเรื่องพวกนี้
หลังจากนี้ขอใช้กฎหมายดำเนินการแทนก็แล้วกัน อะไรที่ไม่จริงแล้วมากล่าวหาเราก็จะฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะฝากบอกอะไรครับ
ทำให้เราเสียหายอย่างเงี้ยในเมื่อเพื่อนรักเราต้องมาเสียชีวิตแล้วต้องมาทำให้เราเสียหายอย่างนี้ครับ
ซึ่งมันผิดจากความเป็นจริงไปเยอะมาก
แล้วเขากับเราก็ไม่ได้มีการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างนี้

อะไรที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงเราก็เสียหาย
เราก็เสียหายอะไรแบบนี้หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องดีอะ
ทำไมคิดยังไงเขารู้สึกยังไง

หนูไม่เข้าใจนะว่าทำอย่างนั้นเพื่ออะไร

แต่ว่าก็ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายมาก
ตัวติ๊กก็เดือดร้อนตรงที่เฮ้ยโดนสังคม
แต่ว่ากับสิ่งที่เขาแบบกล่าวหาเรามาอะไรแบบนี้ค่ะ

ไม่ไม่กังวลค่ะก็มีกฎหมายอยู่แล้ว
ที่เขาคุ้มครองเราอยู่แล้วเราก็ใช้สิทธิ์ตามนั้น
คือวันนี้คุณกติกคุยกับนักข่าวทุกเรื่องเลยนะฮะ อืม

เธอก็ค่อนข้างจะหวั่นใจหรือว่าหวาดกลัวอยู่
เวลานักข่าวมาขอสัมภาษณ์
เนื่องจากบางทีแล้วบางทีพอพูดอะไรออกไปแล้วมันก็
ถูกตัดทอนข้อความแล้วมันก็ทำให้สื่อความหมายไม่ชัดเจน

ใช่วันนี้ดูเหมือนเธอให้สัมภาษณ์ค่อนข้างเยอะ
ปกติจะพูดไม่ได้เยอะมากแบบนี้
วันนี้ถามทุกเรื่องเธอก็ตอบทุกเรื่อง
อย่างนักข่าวก็ถามต่อบอกสี่คนบนเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยอีก
สี่คนที่เหลือเนี่ยได้คุยกันบ้างไหมทุกวันนี้
ยังได้เจอยังได้ปรึกษาหรือคุยอะไรกันบ้างไหม
คุณกติกบอกว่าก็ยังคุยกันเรื่อยนะ
ก็โทรมาก็รับสายกันตามปกติ
ก็มีเพื่อนที่สนิทกันก็มาให้กำลังใจกันก็มี
ส่วนคนอื่นเธอบอกเธอไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันนะ
ไม่ว่าจะเป็นคนสนิทมากสนิทน้อยหรือไม่สนิทอะไรก็แล้วแต่
ขณะเดียวกันเรื่องที่ตำรวจจะแถลงปิดคดี สิบแปด เมษายนนี้
คุณกติกเธอบอกว่าเธอก็ดีใจนะ
เพราะว่าทุกอย่างมันจะได้จบในชั้นตำรวจแล้วก็ไปว่ากันในชั้นศาล
เพราะยิ่งนานวันไปเนี่ยหากคดียังไม่จบ
ประเด็นต่างมันก็แตกขึ้นมาเรื่อย
ซึ่งตัวเธอเนี่ยพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
อยากให้ให้จบแล้วเพราะว่ามันมันล่า
มานานเกินไปแล้วค่ะพอลากมานานๆปุ๊บเนี่ยประเด็นมันก็จะแตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ปัญหาคำถามใหม่ๆมันก็เพิ่มขึ้นมาทางตำรวจ
ก็จะมีงานงอกขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งถ้าปิดได้ยิ่งเร็วก็คือก็โอเค อ่า

คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาเลยผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์
บอกว่าดูเหมือนว่าวันนี้คุณกระติกจะให้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะ

จะพูดค่อนข้างเยอะมากขึ้นกว่าปกติที่เวลานักข่าวถามเวลาอะไร
จะไม่ค่อยได้พูดเยอะขนาดนี้เนาะ
ก็เธออาจจะมั่นใจมากขึ้นว่าเวลาที่ไม่ได้คุยอย่างจริงจังกับสื่อมวลชน
มันสู้กับการที่พอมาเจอกันแล้วก็คุยกันให้เคลียร์ไปเลย
ไปเลยตรงไปตรงมาให้มันเคลียร์ก็น่าจะชัดเจนที่สุดแหละ
ถามเรื่องนี้เธอรู้สึกยังไงถามเรื่องนั้นเธอคิดเห็นอย่างไร
หรือว่าทางคดีบอกได้ไม่ได้ยังไงมันจะได้ชัดตรงนี้